ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเริ่มทำงานวันแรกหลังวันหยุดยาวนะครับ
แต่ก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทำให้บรรยากาศตามสถานีขนส่งต่างก็ยังคงคึกคักนะครับ
โดยภาพรวมแล้วระบบขนส่งมวลชนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
มีเพียงการเชื่อมต่อการเดินทางที่จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ
ในขณะที่จำนวนผู้มาใช้บริการขนส่งสาธารณะในปีนี้ลดลงครับ
คาดว่าน่าจะมาจากการที่ประชาชนหันไปเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้นครับ
รถโดยสารทยอยนำประชาชนจากหลายพื้นที่กลับสู่กรุงเทพมหานคร
ทำให้สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดคึกคักตั้งแต่เช้า
โดยวันนี้เป็นวันที่บริษัทขนส่งหรือบขสคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินเข้ามาถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คน
ซึ่งบขสสามารถระบายผู้โดยสารหมดอย่างรวดเร็ว
ติดปัญหาเดียวคือรอคิวรถแท็กซี่นาน
เพราะการจราจรด้านนอกติดขัดทำให้รถหมุนเวียนเข้ามาช้า

ขอเข้ามาใช้สถานีขนส่ง อันนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ
สำหรับการเดินทางในช่วงขากลับระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ประชาชนเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้าสู่กรุงเทพด้วยรถบขส ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน
เฉพาะวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน บขสจัดรถรองรับรวม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เที่ยว
ส่วนวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน เพิ่มรถเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เที่ยว
การเดินทางด้วยรถไฟผู้โดยสารเดินทางในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด เมษายนรวม เก้าแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ คน
เป็นขาออกจากกรุงเทพ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน และขาเข้ากรุงเทพ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน
สูงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยเฉพาะวันนี้ประเมินไว้ หนึ่งแสน คน

เพิ่มจนเต็มหน่วยลากจูงทำให้มีรถบริการ สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวนต่อวัน
ไม่รวมขบวนพิเศษช่วยการโดยสารอีก ยี่สิบเก้า ขบวน ทำให้ไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้าง
ส่วนที่สนามบินดอนเมืองเฉพาะวันที่ สิบแปด เมษายน คาดว่าจะมีเที่ยวบินขึ้นลงประมาณ หกร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน
และมีผู้โดยสาร หนึ่งแสน คนรวมตลอด สาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน
การเดินทางกลับสนามบินดอนเมืองมีผู้โดยสารใช้บริการรวมแล้วมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น คน
กระทรวงคมนาคมสรุปสถานการณ์ให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะทั้งหมด
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตลอด สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า
พบว่ามีการให้บริการตามระบบรถไฟ เครื่องบิน เรือและรถโดยสารทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เที่ยว
เพิ่มขึ้นจากที่ประมาณการเอาไว้ แต่จำนวนคนเดินทางกลับลดลงถึงร้อยละ สิบสองจุดสามสอง โดยมีประชาชนเดินทางทั้งหมด สิบเจ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น คน
จากที่ประมาณการไว้ ยี่สิบ ล้านสี่แสนสามหมื่นคน และน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีประชาชนเดินทางในช่วงดังกล่าว สิบเก้า ล้านห้าแสนสามหมื่นคน
สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนหันไปพึ่งพารถยนต์ส่วนบุคคลมากยิ่งขึ้น